สายซิ่งรวมตัวกันไปแข่งซิ่งมอเตอร์ไซค์
คุณผู้ชมปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์เสียหลัก
ไปพุ่งชนกับไอ้ตัวเสาเหล็กแล้วก็ราวเด็กที่อยู่
กั้นขอบทางมอเตอร์เวย์ ตายสลดแบบนี้ ครับ
และที่น่าตกใจคือคุณผู้ชมรู้ไหมไอ้ตัวเศษกระโหลกชิ้นส่วนสมอง
โอ้โหกระจัดกระจายติดไอ้ตัวเหล็กแบบนี้เลยอะค่ะ
ตามถนนเนี่ยก็มีพวกเศษกระโหลกเต็มเลยอะพี่ก๊อฟ เป็นช่องทางคู่ขนาน
มอเตอร์เวย์ด้านนอกอะเนอะ ถูกต้องขาเข้าพัทยานะคะ
เนี่ยค่ะโอ้โหนี่คือชิ้นส่วนแบบสมองหรืออะไรต่างๆเนี่ย
กระจัดกระจายเกลื่อนถนนอยู่แบบนี้ค่ะ
ตายคาที่ส่วนเพื่อนเพื่อนตัวดีที่ชอบมาซิ่งมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน
คุณผู้ชมว่าเขาอยู่ดูศพไหม หนีค่ะหนี ลอยนวลนะคะไปเลย เออ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สพนขามค่ะ
ตำรวจรุดไปตรวจสอบสภาพอย่างที่เห็นคนตายอยู่กลางถนนแบบนี้
เป็นชายหนึ่งคนนะคะจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณทางคู่ขนานขาเข้าพัทยา
ช่วงก่อนถึงตัวด่านเก็บเงินมอเตอร์เวย์หนองขามนะคะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าสภาพศพก็นอนเสียชีวิตอยู่แบบเนี้ยเหมือนเสื้อไม่แน่ใจ
เหมือนเสื้อไม่ได้ใส่ด้วยนะทีนี้ศพของคนที่ตายเนี่ยค่ะ
ทราบชื่อคือนายมารุธวัยสามสิบเจ็ดปีเขานอนหงายอยู่แบบนี้โอ้โห
ตายอย่างแบบสลดเลยอะสมองแบบกระจายเกลื่อนเลยนะคะ
ขณะเดียวกันใกล้กันเนี่ยก็มีรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขา
คันที่ใช้ในการแต่งซิ่งแล้วก็ขับแข่งกันในมอเตอร์เวย์คันนี้ค่ะ
เป็นมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ามีโอสีแดงนะคะของผู้เสียชีวิตจอดอยู่แบบนี้
ขณะที่เราเนี่ยได้สอบถามคนเห็นเหตุการณ์บ้างเพราะว่าไอ้ตัวเพื่อนคนตายก็หนีไปหมดนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเด็กสายซิ่งแก๊งนี้นะ
ขี่มอเตอร์ไซค์รวมตัวกันสักประมาณ ห้าถึงหก คันได้ขับซิ่งแต่งมาตามถนนเลย
พุ่งมาด้วยความเร็วก่อนจะมีการเสียหลักเกี่ยวกันค่ะเกี่ยวกันเท่านั้นแหละ
คันนี้ค่ะของผู้ตายเนี่ยก็กระเด็นไปกระแทกกับไอ้เหล็กกั้นถนนของมอเตอร์เวย์
จนกระทั่งเสียชีวิตอย่างสลดส่วนเพื่อนทั้งหมดซิ่งหนีค่ะ
ไม่รอนะคะรักกันแค่ไหนเพื่อนตายแบบนี้ไม่อยู่ดูเลย
หลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะส่วนศพเนี่ย
ก็จะนำมอบให้ญาติเพื่อไปดำเนินการตามพิธีทางศาสนาต่อไป
อันตรายนะคะอย่าหาทำเลยแบบนี้ นะฮะนอกจากคนมีผลกระทบกับเรื่องของการ